จากเหตุกราดยิงที่ฟลอริดา
มาถึงเหยื่อการยิงสอสอหญิงอังกฤษล่าสุด

สาเหตุส่วนหนึ่งของสองเหตุการณ์นี้
บ่มเพาะมาจากเมล็ดพันธุ์แห่งการเกลียดชัง
โดยเฉพาะในยุคที่ผู้คนเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์ได้ง่าย
ประเทศไทยก็มีโอกาสที่จะเกิดเหตุสลดนี้ได้เช่นกัน

ข้อความที่สอบไปในทางให้เกิดความเกลียดชัง

โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาหรือว่าอ่อนไหวทางจิต
กระตุ้นให้คนเหล่านี้ออกมาก่อเหตุที่ไม่มีใครคาดคิด
เราจะไปปิดท้ายช่วงนี้ด้วยคลิปการรณรงค์ให้ลด
ไม่เขียนไม่แชร์ข้อความแห่งการเกลียดชัง
เพื่อไม่ให้มันไปทำร้ายใครทั้งทางตรงและทางอ้อมได้อีก
และในช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามการพัฒนานครเซี่ยงไฮของจีน
ที่เป็นไปอย่างรวดเร็วซึ่งมีทั้งผลดีและผลเสียครับ
เพื่อถึงฝีมือจำลังโรงขาร์ดที่เราจะพัฒนาที่สุด
ทุกคำพูดรุนแรงในโลกออนไลน์
สร้างความเกลียดชังมากกว่าที่คุณคิด
ร่วมกันลดความรุนแรงออกจากสังคม